หลายคนอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวตัวเอง
เวลาไปไหนมาไหนกิจกรรมส่วนตัวบ้าง
หรือไม่ก็เป็นการรายงานข่าว
ให้หลายคนได้ทราบในโลกโซเชียล
แต่ว่าสิ่งต่างเหล่านี้กลายเป็นดาบสองคมได้

แต่ดังนั้นจะใช้อย่างถูกวิธีได้อย่างไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณจิรภาสุริสุขกันเลยครับ
เชิญฮะ
เหล่าดาราเซลปต่างพากันถ่ายทอดสดวีดีโอ
ที่ให้บุคคลที่มีชื่อเสียงสื่อสารไปยังบรรดาแฟนเพจ
ให้กับเพื่อนได้ชมกิจกรรมของเรา

จากนั้นทำตามขั้นตอนก็เริ่มถ่ายทอดสดได้เลยค่ะ
เพื่อให้เข้ามาร่วมการชมถ่ายทอดสดในครั้งนี้
สามารถให้ผู้ที่เข้าชมการถ่ายทอดสดค่ะ
สามารถแสดงความคิดเห็นกันแบบสดๆได้

จะไม่สามารถตอบความคิดเห็นได้เป็นแบบข้อความนะคะ
แต่เป็นการตอบโต้ได้ผ่านทางวิดีโอเท่านั้นค่ะ
จากการที่ถ่ายทอดสดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาจจะได้ถ้า สมมติว่า อ่า คณบดี คณะ นิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ให้ความเห็นว่าการเข้ามาของฟีเจอร์นี้
ส่งผลให้ผู้ใช้งานได้รับข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายมากขึ้น
และ สามารถผลิต เนื้อหาได้ด้วยตัวเอง Google เองก็ต้องไปใช้ประโยชน์ ตรงนี้ยังไง
เสมือนว่ากำลังมีช่องรายการเป็น ของตัวเอง ค่ะ เป็น ช่องทางหลักๆอัน หนึ่ง ใช่ไหมเดี๋ยวความ
เราคงเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดในที่ต่างๆ

คือเสริมในโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์วิกฤตทางการเมือง

เราก็จะเห็นไลฟ์ที่เป็นการถ่ายทอดสด
จากมุมมองจากจุดต่างๆที่มากขึ้น
บรรดาสำนักข่าวต่างเริ่มมีการปรับตัวมากขึ้นค่ะ
ก็เลือกใช้ช่องทางนี้ในการนำเสนอข่าวสารให้กับคนทั่วโลก
เช่น เดียวกับ สถานี โทรทัศน์ไทยรัฐ ทีวีแต่ ก็ไม่ค่อยกดค่ะ กดปุ๊บ กดไลค์
มาใช้ ถ่ายทอดสด รายการ ข่าวเที่ยง ทั้ง ช่วง อันนี้เป็น diffuser Facebook Live แบบ
เสมือนว่ากำลังนั่งดูข่าวจากหน้าจอทีวี
โดยฟีเจอร์นี้สามารถถ่ายทอดสดผ่านอุปกรณ์อะไรก็ได้
โดยไม่จำกัดอยู่แค่ที่สมาร์ทโฟนเท่านั้นค่ะ
ให้สามารถถ่ายทอดสดจากกล้อง

และสวิตช์ภาพขนาดสดได้อีกด้วยค่ะ
การถ่ายทอดสดกิจกรรมต่างๆที่เข้าถึงผู้ชมได้ง่ายขึ้น
อาจทำให้ไม่สามารถควบคุมเนื้อหาได้
เหมือนกรณีที่คนบางกลุ่มนำฟีเจอร์นี้
ไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมค่ะ
บางเรื่องบางเหตุการณ์เป็นเรื่องที่เราไม่อยากรู้

ผมคิดว่าหลายๆครั้งถ้าเราเห็นภาพเหล่านั้น
หรือว่าคลิปวิดีโอผ่านไลฟ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ย

อย่าไปกดไลค์อย่าไปกดแชร์ในภาพ
หรือว่าในในเรื่องราวต่างๆ ที่เรารู้สึกว่า
มันไม่เหมาะสมที่มีการเผยแพร่หรือถ่ายทอด
แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าสามารถบอกต่อได้

โดยเฉพาะใช้สื่อใหม่เหล่านี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์
น่าจะดีกว่ากว่าการที่มาใช้เล่าบางเรื่อง
ที่มันอาจจะก่อให้เกิดเพศภัยเกิดขึ้นตามมา นักวิชาการยังมองว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่สร้างเนื้อหาได้หลากหลาย หากนำไปใช้งานในเชิงสร้างสรรค์ก็จะเกิดประโยชน์ แต่หากใช้งานผิดวัตถุประสงค์ ผลที่ออกมาก็จะกลายเป็นทำลายได้ค่ะ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน